สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะจะมีอยู่ด้วยกันถึงสามราศีนะคะ
ที่ดวงดีแบบจัดหนักจัดเต็มแต้มบุญทำงานแล้วจ้า
สำหรับอันดับที่สามที่ดวงดีมากมากในช่วงเดือนนี้นั่นก็คือ
ชาวราศีกุมค่ะถือว่าเป็นช่วงที่ดวงขึ้นเลยก็ว่าได้ค่ะ
เพราะว่าเวลาที่คุณจะคิดจะทำอะไรก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมใจปรารถนา
โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะไม่ว่าคุณจะทำงานแนวไหนอยู่
งานนั้นก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมกับที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะ
ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะบอกได้เลยนะคะว่าดวงดีไม่แพ้กับเรื่องการงานเลยค่ะ
มีเงินมีรายได้ผลประโยชน์เข้ามาแบบจัดหนักจัดเต็มไปเลยค่ะส่วนในเรื่องของการเสริมดวงชะตาของชาวราศีกุมนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่สักครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าการทำความสะอาดบ้านค่ะ ก็เหมือนกับเป็นการเคลียร์ทาง เปิดทางให้โชคลาภสามารถเข้าบ้านได้อย่างสะดวกนั่นเอง
ค่ะสำหรับอันดับที่สองที่ดวงชะตาดีในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นั่นก็คือชาวราศีมังกรค่ะ
สำหรับชาวราศีมังกรนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีมากในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ
อนาคตการทำงานของคุณก็ค่อนข้างที่จะสดใสมากพอสมควรเลยนะคะ แม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีมังกรจะต้องเหนื่อยต้องสู้ต้องฝ่าฟัน
และต้องสู้มาถึงปัจจุบันนะคะคือตอนนี้ดวงดีแล้วก็ไม่ได้แปลว่าไม่ได้เหนื่อยนะคะ
คุณยังต้องเหนื่อยอยู่ค่ะแต่ว่าความเหนื่อยของคุณความเพียรพยายามและความทุ่มเทของคุณนั้นจะบังเกิดผลในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ
สำหรับเรื่องการเงินของชาวราศีมังกรค่ะถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะ
หากในช่วงนี้ยิ่งในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เลยค่ะถ้าคุณยิ่งขยันมาก
คุณก็จะยิ่งมีโอกาสร่ำรวยได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นนะคะสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงชะตาของชาวราศีมังกรนะคะ
หากคุณอยากจะทำให้ดวงชะตาที่ดีอยู่แล้วดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างหรือว่าซ่อมแซมสถานที่ที่เป็นสาธารณประโยชน์ค่ะ
เพราะว่าอันนี้ส่งผลบุญค่ะจะส่งผลทำให้คุณเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนั่นเองค่ะ
และอันดับที่หนึ่งที่ดวงชะตาดีมากที่สุดในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ
ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะถือว่าเป็นช่วงที่ดวงมาฟ้าเปิดนะคะ
หากชาวราศีกรกฎหวังเกี่ยวกับเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นการสมัครงานหรือว่าการเสนองาน
การทำอะไรเกี่ยวกับการงานที่สำคัญสำคัญนั้นก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมใจในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ
ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไม่น่าเป็นห่วงเลยค่ะเพราะว่าชาวราศีกรกฎนั้นดวงการเงินดีมากค่ะ
ไม่ว่าคุณจะทำงานแนวไหนจะทำงานประจำเงินก็เข้ามาเยอะนะคะ
ส่วนคนที่ค้าขายก็มีโอกาสที่จะได้กำไรทะลุเป้าหมายค่ะ
สำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงชะตานะคะก็ขอให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคทรัพย์ให้กับคนยากไร้หรือว่าคนที่เขาด้อยโอกาสทางสังคมนะคะ
เพราะว่าอนิสงฆ์จะส่งผลทำให้มีเงินทองไหลมาเทมาการเงินลาบรื่นแล้วก็มีโชคลาภเข้ามานั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ